เรื่องร้องเรียนมาในโลกโซเชียลอีกแล้วนะคะ
สำหรับร้านอาหารซีฟู้ดที่ราคาแพง

แล้วก็เป็นร้านเดิมที่เคยเกิดกรณีถูกร้องเรียนแบบนี้มาแล้วด้วย
และที่สำคัญครั้งนี้เป็นชาวต่างชาติที่ เจอกับร้านนี้ที่แพงมหาโหดจริง ๆ ค่ะ อืม
แม่เสียชื่อสิครับอย่างนี้เขาไปโพสต์ไว้ในโซเชียลเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะถูกแชร์ผ่านเว็บไซต์พันทิปค่ะ
บอกว่าได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้

นั่งรถแท็กซี่จากโรงแรมเพื่อไปร้านอาหารซีฟู้ด
ซึ่งแท็กซี่เนี่ยก็ได้แนะนำแล้วก็พามาที่ร้านนี้ค่ะ
พอถึงเวลาเช็คบินกลับเจอกับค่าอาหารราคาแพงมหาโหด
จำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบแปด บาทค่ะ

ซึ่งจากที่ดูรายชื่อเมนูอาหารก็พบว่าบางเมนูราคาแพงเกินไป
อย่างไข่เจียวหมูสับสองที่หกร้อยบาท

แพงสุดก็เป็นเมนูปลากระพงนึ่งมะนาว
ราคาสูงถึง สามพันสี่ร้อย บาท
ทั้งนี้ในท้ายบินยังระบุว่ามีการบวกภาษีเพิ่มอีก เจ็ด

ก็คือเขียนรวบไว้เลยว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะรวมกันนะฮะนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะเจ้าของกระทู้ก็ได้โทรไปสอบถามทางสรรพากรนะคะ
ก็ได้รับแจ้งข้อมูลว่าร้านนี้เนี่ยได้จดทะเบียนบริษัทเป็นชื่อบริษัทจริง
เพียงแต่ออกใบเสร็จหรือว่าออกใบกำกับภาษีผิดแล้วก็ไม่สมบูรณ์เท่านั้น
ความหมายคือการจะคิดแวดได้คุณต้องออกเป็นใบกำกับภาษีอย่าง
ย่อหรืออย่างเต็มแต่นี่เป็นบินเงินสดนะฮะ
ไม่ได้มีการเขียนว่าใครเป็นผู้จ่ายแวดนี้อันนี้ไม่ถูกต้องครับ
นอกจากนี้นะคะก็ได้แจ้งเรื่องบินราคาอาหารแพงเนี่ยไปทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเรียบร้อยแล้ว
กำลังรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อไปอยู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับร้านอาหารนี้ชาวเน็ตนะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียว
ถึงความไม่เหมาะสมของราคาที่แพงเกินไป

เคยมีชาวเน็ตออกมาตั้งกระทู้ร้องเรียนเช่นเดียวกัน
ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนไปกินร้านอาหารร้านนี้
แล้วก็ถูกเรียกเก็บค่าอาหารในราคาที่แพงมากที่ปรากฏอยู่ในบิล
พบว่านอกจากไข่เจียวจะ สามร้อย แล้ว
เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงก็ สามร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งนี้ครับรายงานจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
เขาระบุเลยว่าทางสำนักตรวจสอบและปฏิบัติการ
ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคมาก่อนหน้านี้แล้วฮะ
อาหารหลายรายมีรายการมีราคาแพงผิดปกติ
คาดว่าจะทราบผลภายในเดือนนี้ด้วยครับ
ซึ่งถ้าพบว่าราคาอาหารแพงจริงนะคะ ก็จะดำเนินการส่งฟ้องร้องให้ศาลพิจารณาต่อไป
ซึ่งตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการมาตรา ยี่สิบเก้า จะ
การทำแบบนี้นะคะจะมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่ร้านอาหารจะมีชื่อดังกล่าวนี้
แล้วก็เคยถูกร้องเรียนในกรณีเดียวกัน
กรมการค้าภายในก็เข้าไปตรวจสอบอีกฮะ
ดำเนินการฟ้องร้องถูกปรับไปแล้ว ห้าหมื่น บาทนะฮะ
ล่าสุดก็ถูกร้องเรียนอีกว่าขายอาหารแพงเกินจริง
ส่วนใหญ่ผู้ประสบเหตุจะเป็นชาวต่างชาติ
แต่ว่าถูกกลุ่มแท็กซี่และรถตุ๊กๆพาเข้าไปใช้บริการร้านนี้
ก็เหมือนกับว่าน่าจะมีค่าดูแลนะให้กับ ผู้ที่พาเข้ามานะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติในวงการทัวร์นะที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวก็ส่งผลให้ราคาแพงมากเอาละ